สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าในเมืองไทยของเรานั้น
สภาพอากาศจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทีเดียวนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้มีแนวโน้มเป็นไปได้สูงที่เมืองไทยของเราจะเข้าสู่ฤดูฝนครับ
โดยจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไป
ปัจจัยสำคัญซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดฤดูฝนเมืองไทยก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
จุดที่เห็นอยู่ณขณะนี้นะครับไซโคลนลูกนี้มีชื่อว่ารัวนูนะครับเป็นภาษา
ออกเฉียงเหนือ คาดการณ์ว่าในพรุ่งนี้เช้าครับจะไปอยู่บริเวณปากอ่าวเบงกอ
หลังจากนั้นในช่วงค่ำนั้นก็จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณแนวรอยต่อ
ระหว่างประเทศพม่าแล้วก็บังกลาเทศแน่นอนครับ
เคลื่อนที่เข้ามาใกล้แบบนี้รวมไปถึงพลังของพายุลูกนี้
แม้ว่าพายุลูกนี้จะไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองของเราโดยตรงนะครับ
แต่หางของพายุก็สามารถที่จะทำให้หลายพื้นที่ในประเทศไทยของเรา
ต้องเจอกับฝนตกหนักได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ภาพรวมสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรหลังจากนี้เป็นต้นไป

เริ่มต้นบริเวณทางตอนบนกันก่อนนะครับในพื้นที่ภาคเหนือ
ถือว่าเป็นหนึ่งพื้นที่นะครับที่จะได้รับผลกระทบเต็ม
พายุที่จะเคลื่อนที่ไปอยู่แถวบริเวณประเทศพม่านะครับ
หลังจากวันเสาร์เป็นต้นไปครับโอกาสเกิดฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ
อุณหภูมิก็จะลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง
ในขณะที่พื้นที่ภาคอีสานครับเช่นเดียวกัน
เน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกอย่างต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันละทีเดียว
โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ฝนอาจจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ
อุณหภูมิเช่นเดียวกันครับลดลงอย่างต่อเนื่อง
การว่าวันที่อุณหภูมิอากาศจะดีที่สุดเนี่ยนะครับ
คือวันพุธหน้านะครับต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสเท่านั้น
ไปต่อนะครับที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ
วันสองวันนี้อาจจะมีแดดอยู่บ้างนะครับ
หลังจากวันอาทิตย์เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
บนท้องฟ้าจะเพิ่มขึ้นโอกาสการเกิดฝนเพิ่มขึ้น

ไปต่อที่บริเวณภาคตะวันออกนะครับ
จากการตรวจสอบก็พบว่าวันสองวันนี้ยังคงมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฝนจะเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็วันอาทิตย์ครับฝนจะตกกระจายในหลายพื้นที่เลยทีเดียวครับ
ล่องใต้ครับไปบริเวณฝั่งอันดามันจังหวัดภูเก็ตครับ
พื้นที่นี้ก่อนหน้านี้เองมีฝนตกติดต่อกันหลายวัน

แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจากกระแสลมที่รุนแรงขึ้น

ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องเตรียมพร้อมรับมือด้วย

ก็พบว่าในวันพรุ่งนี้นั้นโอกาสการเกิดฝนค่อนข้างน้อยนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไป

ที่ตกลงมาก็ช่วยดับอุณหภูมิความร้อน
ซากและนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ